ก่อนหน้านี้เรานำเสนอนะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือรถเก๋งเนี่ยไปชนกับเสาไฟฟ้าบริเวณเกาะกลางถนน ในถนนอยุธยาอ่างทองเนี่ยนะคะและอุบัติเหตุนี้เป็นเหตุให้เด็กชายอายุสี่ขวบเสียชีวิตไปถามคนขับตอนแรกเขาบอกแบบนี้นะบอกว่าก็เด็กสี่ขวบนั่นแหละมาดึงพวงมาลัยเขา เขาบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าสรุปสุด ค่ะ เออ

จริงนะที่คนขับบอกว่าช่วงเกิดเหตุเด็กมาดึงพวงมาลัยเขาจนรถมันเสียหลักเธอบอกว่ามันไม่จริงเพราะช่วงเวลานั้น ลูกหลับอยู่ในอกกับเธอเลย
นายปริวัติน่าจะกลัวความผิดก็เลยพูดออกไปแบบนั้นฟังเสียงแม่ค่ะ
รถสิบล้อมาจอดอยู่ซ้ายมือ แล้ว คือด้วยความที่ ไม่คุยกัน
โกรธ เขาก็เลยขี่แบบ ขี่แบบ ซ้ายมั่งขวามั่ง ปาดไปปาดมา
จี้ตูดคันหน้า แล้วก็เบรก เพื่อที่จะให้หนูกลัว จะได้พูดกับเขา
แล้วก็พอมาจุดเกิดเหตุอะสิบล้อมันจอดจอดเฉยๆอยู่ซ้ายมือ
แล้วเขาจี้ไปที่ตูดมัน
หนูก็เลยร้องมา เพราะว่ามันจะชนแล้ว
เขาคงตกใจเสียงหนู ก็เลยหักไปทางขวา
ไปชนฟุตบาท พอชนฟุตบาทเสร็จ มันไปชนเสาไฟฟ้า
หายไวนะคะคุณติตาพรนะคะเนี่ยพยายามคุยกับทีมข่าวของเรา
แต่เสียงก็ยังสั่นอยู่เลยอันนี้เป็นจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งมันไปตรงกับคำพูดของคุณแม่นะคะเนี่ยค่ะ
คือรถคันนี้รถเก๋งคันนี้เนี่ยนะคะขับมาจู่
ไปเจอรถสิบล้อในวงกลมสีแดงซึ่งจอดอยู่ริมถนน
เขาก็เลยหักหลบแบบกระทันหันแล้วก็ไปพุ่งชนเกาะกลางถนน
จนเกิดอุบัติเหตุ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเด็กเลยนะคะ
ที่เขาอ้างว่าเด็กไปดึงพวงมาลัยเขาค่ะ
พี่สาวของ เด็กอายุสี่ขวบเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยากให้นายปริวัติคนขับยืดอกยอมรับความจริงแบบลูกผู้ชายหน่อย
ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดไม่ใช่ไปโทษเด็กแบบนี้
ถือว่าเป็นการยัดเยียดความผิดให้กับคนที่ตายไปแล้วด้วยนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดชัดนะคะ